เรื่องตัวเลขสตาร์ทมาแบบนี้แล้วไปกันเลยดีกว่า

นี่พาคุณผู้ชมไปเพชรบูรณ์กันหน่อยนะคะ
กับพิธีประเพณีอุ้มพระดำน้ำงานใหญ่ของจังหวัดเขา

เมื่อวานนี้ค่ะทั้งสามสาวเจนค่ะ

หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
ไปกันครบทีมคุณผู้ชมเห็นไหมนี่
งานใหญ่ของจังหวัดเขาจริงคุณผู้ชมเป็นงานพิธีมงคลอย่างที่ทราบกันเนาะ
งานประเพณีอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สามสาวก็แต่งชุดไทยสวยมากเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ไปร่วมรำถวายพระพุทธมหาธรรมราชาค่ะ
พร้อมกับนางรำพี่น้องชาวเพชรบูรณ์ฟังดี

คนคุณผู้ชมแล้วแต่ละคนมือไม้อ่อนกันทั้งนั้นเลยนะ
รำอ่อนช้อยเลยโบบอกว่าปีนี้เป็นปีที่สองของเธอแล้ว
ที่ได้มาร่วมพิธีมงคลแบบนี้เป็นบุญมากในชีวิต
นอกจากนี้ค่ะทั้งสามสาวคุณผู้ชมค่ะ
ร่วมขึ้นร้องเพลงมอบความสุขกับชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมพิธีด้วยนะคะ
ฟังกันแบบสนุกสนานกันเลย
ช่วงเช้ารำถวายไปกลางค่ำกลางคืนก็เปลี่ยนเป็นชุดนักร้องเต็มที่
เลยม่วนจอยกันเต็มที่นะฮะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยก่อนที่โบเขาจะขึ้นร้องเพลงคุณผู้ชม
จับมือผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นของเราไปจูงมือกันไปเลย
จุดทูบหาตัวเลขขอโชคลาภจากเจ้าที่เจ้าทางคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นการจุดทูป ขอโชค ลาภที่บอกเลยว่ากลางเวที เลยเหรอ
สู้ชีวิตแบบสู้จริงจะสู้อีท่าไหนยังไง

ค่ะ เราไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง

กันเดี๋ยวมาดูกันนะคะเลขของเรา ดับหมดแล้วนะคะ ได้แค่สองตัวพอได้สองตัวแล้วล้มหมดเลย ล้มแล้วคือไหม้แล้วล้มไม่ทันเห็นเลขเลยนะเพราะว่าตอนนี้ ฝนก็เริ่มจะตกด้วยลมมาด้วยนะที่เพชรบูรณ์แปดสามค่ะทุกคนแปดสามค่ะทุกคน ได้แค่สองตัวงวดนี้เอาไปสองตัวก่อนนะแปดสามนะ อะได้
ใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะคือไฟมันลนไปได้ถึงเท่านี้แล้วมันก็ไม่เห็นอีกอะ
ก็ออกมาเป็นแปดสามคุ้นไหมเลขเมื่อกี้ไงที่ขวัญบอก
แปดห้าสามแปดสามห้านั่นแหละ

ขอเจ้าที่ยกมือแบบสาธุนะลูกขอหน่อยเถอะ

จดเอาไว้แล้วกันนะขอบคุณนะคะจากสาวซุปเปอร์วาเลนไทย
โบน่ารักมากคือทำพิธีแบบฝากบุญมาให้กับพวกเราด้วยแล้วก็บอกว่าฝากตัวเลขมาให้ด้วยเพราะว่ารู้ว่า เอฟ ซี ไทยรัฐชอบ